ใครที่ผ่านไปถนนตรงนั้นเป็นประตูสู่จังหวัดจันทบุรีเนี่ย

แล้วทุกตัวเนี่ยคือคาดแมส
สวมใส่แมสกันแบบนี้ค่ะ

เฮลบอย เขาต้องติดด้วย อ๋อเนี่ยค่ะ

ไม่อยู่ ค่ะนี่เห็นไหม

คือต้องบอกว่าเป็นกุศโลบายจริงนะโดยเฉพาะเด็กเนี่ยชอบไง

เดี๋ยวบอกให้นะคะว่าเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่อยู่ตรงไหน
อยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงเขาไร่ยาถนนสุขุมวิทย์ตำบลท่าช้างนะคะ
ตรงนี้เขาบอกว่าเปรียบเสมือนถนนสู่ประตูเมืองจันทร์ค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ถามว่าไอเดียดีแบบนี้มาจากใคร
มาจากคุณเฉลิมพลศักดิ์คำเป็นนายกเทศมนตรีเมืองท่าช้าง
เล่าบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนปิ๊งไอเดีย
ให้บรรดาหุ่นซุปเปอร์ฮีโร่เหล่านี้มาช่วยประชาสัมพันธ์รณรงค์
ให้ประชาชนตระหนักถึงการรับมือไวรัสโควิด
ก็คือไม่ประมาทกาดอย่าตกหน้ากากอนามัยยังคงต้องสวมใส่นะคะ
อย่างที่บอกไปโดยเฉพาะเด็กเนี่ยโอ้เหล่าซุปเปอร์ฮีโร่
มีคาเมนไรเดอร์ก็มาด้วย มาหมดค่ะนะคะ
คือซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยเป็นขวัญใจเด็กใช่ไหมเด็กคราวนี้แหละ
บางคนไม่ชอบใส่อึดอัดไงพอเห็นปุ๊บซุปเปอร์ฮีโร่
เขายังใส่ ไอดอลของฉันใส่นี่ใส่ด้วยนี่ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงนายกหน่อยค่ะ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าคนเราตกทุกข์ได้ยากนะครับ เครียด
แล้วก็มาสร้างให้ใครเครียดกันหน่อยครับ เราก็เอาหุ่นซุปเปอร์แมน หุ่นแบ็คแมน
เฮบอยฮะฮักนะครับมาใส่แมสนะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆหนูๆได้เห็น
แล้วก็เลียนแบบนะครับเพราะว่าเด็กๆน้องหนูจะเลียนแบบตามสื่อต่างๆ

ถึงแม้ว่าคุณเฉลิมพลบอกว่าอยากจะคิดดีทำดี อุตส่าห์ทำแบบนี้
แต่ก็ไม่ไหวค่ะยังมีดราม่าตามมา ทำไมฮะ
บางคนก็แบบเอางบมาจากไหนเอาอีกไหม

ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือเปล่า

นายกเทศมนตรีเมืองท่าช้างย้ำแบบนี้ค่ะ
หุ่นฮีโร่ทั้งหมดทุกตัวเป็นของสะสมส่วนตัวของท่าน
นำมาโชว์ครั้งนี้อยากให้ทุกคนโดยเฉพาะเด็กได้เห็น
คลายเครียดจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าก็เท่านั้นเอง
และเป็นการรณรงค์ไปในตัวด้วยว่า
ตอนนี้ยังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยงดดราม่านะจ๊ะ
แต่เวลาไปถ่ายรูปกลางถนนต้องระวังด้วย